เรื่องของการจากไปไม่มีวันกลับของเจ้าสัวนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นที่เมืองเลสเตอร์ที่อังกฤษก็ดีนะคะ
แล้วก็ทางเว็บไซต์ต่างก็ดีนะคะ

ณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและสวดพระอภิธรรมศพ
และประธานสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้นะคะ
โดยจะเริ่มพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพในวันเสาร์ที่ สาม พฤศจิกายนนี้ค่ะเนี่ยค่ะ
มีการเผยแพร่กำหนดการพระราชทานน้ำหลวงอับศพและสวดพระอภิธรรมศพ
ณ ศาลากวีนรมิตร วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร
แขวงวัดเทพศิรินเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครค่ะ
โดยในวันเสาร์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นา
ที พระราชทานน้ำหลวงอาบศพพร้อมด้วยเครื่องเกียรติยศประกอบศพ
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพค่ะ
ส่วนในวันอาทิตย์ที่ สี่ ถึงวันศุกร์ที่ เก้า พฤศจิกายน
จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพในเวลา สิบเก้า นาฬิกา
ในการนี้นะคะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน
โกรธแปดเหลี่ยมฉัดเบนจาตั้งประดับปีกลองชนะประโคม
เวลาพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ พระพิธีศพ พระพิธีธรรม สวดพระอภิธรรม
เวลากลางคืนกำหนดคือสามคืนด้วยกันนะคะ
ขณะที่เจ้าภาพได้ขอความร่วมมือคืองดพวงหลีด
โดยสามารถร่วมบำเพ็ญกุศลสมทบทุน
เพื่ออาคารนวมินทรบพิษ แปดสิบสี่ พันศาสิริราช
มูลนิธิโรงพยาบาลสิริราชได้นะคะ
สำหรับกำหนดการพระราชทานเพลิง
จะมีการแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไปค่ะ